ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะทำให้หลายคนเครียดแล้วก็ไม่มีความสุข
แต่สำหรับพี่หม่ำบอกเลยว่าความสุขยังพยายามสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเอง
แล้วก็คนรอบข้างทุกวันในท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้นั่นเองนะคะ
ใช้ชื่อนี้ค่ะตามไปดูนะมดจกมก
ทั้งการตั้งหม้อตั้งกระทะทำกับข้าวชุดใหญ่เลยค่ะ
ทำเผื่อคนในครอบครัวแล้วก็แจกชาวบ้านกินกันด้วยนะฮะ
แต่ละเมนูเนี่ยดูแล้วหลายคนพูดเลยเป็นตาแซ่บ
น่าจะอร่อยนะคะดูสิคะทั้งหมูสามชั้นฮ่องกงอย่างนี้
ผัดผักรวมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
หรือว่าจะเป็นการช่วยรีวิวอาหารของพี่น้องในวงการ
ช่วงนี้หลายคนก็ไม่มีงานทำก็ผันตัวเองมาขายของกันเยอะเลยนะ
พี่หม่ำพี่มดเนี่ยแกก็ช่วยกันเต็มที่เลยค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเห็นบอกว่างจัดเลย
กระโดดลงสระว่ายน้ำที่บ้านนี่โชว์ท่าตีรังกาอวดความฟิตก่อน
ไปฉีดวัคซีนด้วย เรียกได้ว่าแสดงเองกำกับเองมีสังกัดเองด้วยนะคะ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
ระดับผู้กำกับร้อยล้านอย่างพี่หม่ำก็
เล่นเองเทคเองคัดเองเรียบร้อยเลยนะคะ
เห็นแกอารมณ์ดีแบบนี้ใช่แล้วขวัญแล้วก็ติดต่อหาดีกว่า

หม่ำแกก็ดีใจค่ะแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ
เมาส์กับตาแจ๊กเจอรีนของเรานะ
พาดูครัวพาเดินเล่นทั่วบ้านเลยค่ะ
แล้วบอกด้วยว่าช่วงนี้งานต่างงานพิธีกรทั้งหลาย

ส่วนใครที่คิดถึงนะคะก็ดูพี่หม่ำในไอจีของภรรยาไปก่อนนะคะ
พร้อมกับย้ำเลยนะคะว่าไอ้ที่เห็นรูปพี่มัม
ของอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่มดนะฮะ

เออของจริงมีอยู่เจ้าเดียวนะมดจกมกเข้าไปดูได้ค่ะ
ติดตามไอจีของเมียผมนั่นคือของแท้ใครที่ไปเปิดดูอันอื่นเนี่ยคือไม่ใช่ของแท้อันนั้นผมไม่มีโทรศัพท์ ผมไม่มีเฟซไม่มีไอจีไม่มีอะไรมีแต่ของเมีย เออ
คนอื่นไปลงปั๊บนั่นคือของปลอมทันทีเลยงั้นใครจะติดตามครับติดตามได้ที่เมียผม เนี่ยคนรักเมียไปตามที่ช่องเมีย